วันนี้ สิบเก้า แกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปชก็ได้เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนของกองปราบปรามนะครับ
หลังจากที่ได้ถูกแจ้งข้อหาขัดคำสั่งของหัวหน้าคอสช กรณีจัดแถลงข่าวเปิดศูนย์ปราบโกงประชามติ
ขณะที่ตำรวจยืนยันนะครับว่ามีหลักฐานชัดเจนในการเอาผิดแต่ว่าในที่สุดทั้งหมดก็ได้รับการปล่อยตัวนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
แกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.
จับมือกันเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้าคอสช.
กรณีชุมนุมกันเกินห้าคนที่กองบังคับการปราบราม
หลังเปิดแถลงข่าวจัดตั้งศูนย์ปราบโกงประชามติที่อิมพีเรียลลาดพร้าว
เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
โดยวันนี้มีมวลชนจำนวนหนึ่งเดินทางมาให้กำลังใจ
ท่ามกลางตำรวจคอมมันโดที่มารักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
แก่นำทั้งสิบเก้าคนตลอดเวลาที่ให้ปากคำมีสีหน้าที่ยิ้มแย้ม
ไม่รู้สึกวิตกหรือกังวลใจแต่อย่างใด
พร้อมบอกว่าหากถูกใช้มาตรา สี่สิบสี่ ควบคุมตัว
เช่นเช่นเดียวกับนางสาวทัศนีบุรณุปกรณ์
ที่ถูกทหารจับกลุ่มตัวไปก่อนหน้านี้ก็พร้อมยอมรับ
แต่หากใช้วิธีนอกเหนือกฎหมายทั้งหมดจะอดอาหารประท้วง

และถ้าใช้วิธีการที่ไม่ใช่ปฏิบัติตามกฎหมายนั้น
และก็ใช้วิธีการควบคุมตัวโดยใช้มาตราสี่สิบสี่นั้น
ผมจะประกาศอดอาหารเพื่อจะเชิญชวนให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์

เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ในวันนี้จะเป็นอย่างไรก็ได้

แก่นำทั้งสิบเก้าคนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหา
ประกอบด้วยนายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปช.
นายนัทธวุฒิใส่เกลือเลขาธิการนปช.
นางธิดาถาวรเศษนายแพทย์เหวงโตจิราการ
จ่าสิบตรีประสิทธิ์ชัยศรีษะนายยงยุติยภัยรัฐ
นายนิสิตสินทุภัยนายวิรการมุสิกพงศ์
นายก่อแก้วพิกุณฑองและคนอื่นอีกสิบคน
ตำรวจสอบปากคำนานกว่าสามชั่วโมง
ท่ามกลางความกังวลว่าแก่นำทั้งหมดจะถูกปล่อยตัวหรือไม่
แต่สุดท้ายรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งเดินทางมาควบคุมการสอบปากคำด้วยตนเอง
ยืนยันว่าการกระทำที่เกิดขึ้นผิดกฎหมายชัดเจน
แต่ทั้งหมดได้รับการปล่อยตัวแล้ว
ถ้าเป็นมันจะถูกจับได้ไงท่าน

หลักฐานชัดเจนว่าเป็นการยุยงปลุกปั่นการเมือง มันเป็นมันเป็นไอ้ชุมนุม
เกินห้าคนท่านไม่ให้ยุโยงปลุกปั่นนะ
เมื่อกี้ขึ้นขึ้นไปโรงพยาบาลปล่อยตัวแล้วฮะ
แต่ให้ทำข้อตกลงไว้ว่าจะไม่ไม่ไปวุ่นวายทางการเมืองครับ
หลังได้รับการปล่อยตัวโดยมีเงื่อนไขว่าห้ามยุ่งเกี่ยวทางการเมือง
แก่นำทั้งหมดพร้อมใจกันเดินออกจากกองปราบด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม
และปฏิเสธว่าการจัดตั้งศูนย์ปราบโกงประชามติไม่เป็นการกระทำที่ขัดต่อคำสั่งของคสช.
เหตุเพราะไม่ใช่การชุมนุมทางการเมือง
ขณะที่ตำรวจนัดหมายอีกครั้งวันที่หกกันยายนนี้
ซึ่งทั้งหมดบอกว่าเตรียมส่งทนายเข้าสู้คดี
พร้อมยืนยันว่าจะเดินทางมาพบตำรวจด้วยตนเองอีกครั้ง
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน